วัตถุดิบสำหรับทำซูชิ

อาหารญี่ปุ่นนี่ถนัดไหมคะ?

อย่างแบบว่าหน้าปลาไหล

เป็นคำถามเกี่ยวกับวัตถุดิบ

เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณดอกแคร์ทัพลายนะคะ

ต้องดูก่อนเลยค่ะว่าคำถามมีอะไรบ้าง

คุณดอกแคร์เดี๋ยวให้มาดูได้

อันแรกนี้นะคะนี่คือข้าวญี่ปุ่นนะคะ
สำหรับทำอาหารญี่ปุ่นมีรสชาติเฉพาะตัว
ถัดมาอันที่สองเป็นสาหร่าย
เอาไว้ห่อซูชิแล้วก็ตกแต่ง

ไม่มีวาซาบิเนี่ยถือว่าอาหารญี่ปุ่นไม่ครบรสนะคะ
ต่อมาทานคู่กันก็คือโชยูนะคะ
เป็นซอสที่มีรสชาติเฉพาะตัวนะคะ
ก็นิยมเอามามิกซ์กันสองอย่างนี้
เพื่อจิ้มให้ซูชิรสชาติดียิ่งขึ้นนะคะ

นิยมนำมาผสมทำหน้าซูชินะคะ
นี่คือคำถามของคุณดอกแคร์ท็อปไลน์นะคะ
ข้อนี้สังเกตให้ดีดูให้แม่น
ว่าอะไรถูกสุดเลี้ยงจากถูกสุดไปหาแพงสุดค่ะ

อันนี้ถือว่าเป็นของที่เราไม่ได้ซื้อเป็นประจำประจำ

อันนี้สังเกตหรือยังว่าอะไรน่าจะถูกที่สุด

ก็สังเกตสังเกตแล้วค่ะ ก็มีแบบทายไว้ใน

คุณดอกแคร์ท็อปไลน์มีเวลาหกสิบวินาที

เอาล่ะค่อยคิดค่ะ
วินาทีนี้นะคะเหมือนจะน้อยแต่จริงแล้ว
ถือว่าเป็นเวลาที่กำลังเหมาะแล้วก็กำลังดี

ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบวินาทีค่ะ
หาให้เจอค่ะว่าอะไรถูกที่สุดไปหาแพงที่สุดนะคะ
ทำการเรียงให้ถูกต้องค่ะ
สามารถสลับได้นะคะถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคะ
คุณดอกแคร์คุณคิดว่าวาซาบิน่าจะถูกสุดใช่ไหมคะ
เจ็ด สี่ หมดเวลา

มีการสลับด้วยมายองเนสกับข้าว

ตอนแรกคิดว่าข้าวน่าจะถูกกว่ามายองเนส

คุณดอกแคร์อันนี้เรียงแล้วเรียบร้อย
มั่นใจว่าจะได้ไปทั้งหมดกี่ข้อ

เป็นอะไรที่ไม่ถนัดมากเลยเพราะหนูแบบบ้านเลย

จะคว้าเงินสามหมื่นไปได้หรือเปล่าค่ะ
อันแรกเลยค่ะกับการวางวาซาบิ
ที่คิดว่าวาซาบิเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ชิ้นแรกมาดูราคาตั้งต้นกันค่ะ
และวาซาบิราคาอยู่ที่
บาท
คิดว่าวาซาบิน่าจะราคานี้ไหมคะคุณดอกแคร์

ราคาตั้งต้นหกสิบห้านี่ถือว่าต่ำเลยนะคะ

ขอให้มายองเนสแพงกว่าหกสิบห้าบาทค่ะ
เพื่อสะสม๕๐๐๐บาทแรกค่ะ
และมายองเนสราคาอยู่ที่

มายองเนสราคาอยู่ที่

ขยับขึ้นมาอีกนิดเดียวเท่านั้นนะถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะคะ
ตอนนี้มายองเนสแพงกว่าวาซาบิสะสมไป ห้าพัน บาท
เอาล่ะต้องมาดูว่าข้าวญี่ปุ่นนะคะจะต้องแพงกว่าแปดสิบห้าบาท
จึงจะสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ
มาดูกันค่ะว่าข้าวญี่ปุ่นราคาอยู่ที่

สิบห้า โอ้

คือตอนแรกเดี๋ยวนะคุณดอกแคร์คุณสลับถูกแล้วตอนแรกอะ

เปลี่ยนใจเอามายองเน็ตไปไว้ท้ายแล้วเอาข้าวญี่ปุ่นมาไว้หน้า
ซึ่งข้าวญี่ปุ่นถูกกว่ามายองเนสนะคะ
ข้อนี้ไม่สามารถสะสมนะคะแล้วก็อดลุ้นรับสามหมื่นบาทแล้วนะคะ
แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังค่ะมาดูสิคะว่าสาหร่ายจะต้องแพงกว่ามายองเนสนะคะ
และสาหร่ายราคาอยู่ที่

และสาหร่ายราคาอยู่ที่

สิบหกบาท เอาล่ะแพงกว่าจริงๆด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณดอกแคร์สะสมเพิ่มอีก ห้าพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท

มาลุ้นกันสุดท้ายเลยโชยุขวดนี้จะต้องแพงกว่า เก้าสิบหก บาทค่ะ

ถ้าแพงกว่าจะสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
และโชยุขวดนี้ค่ะราคาอยู่ที่

และราคาโชยุขวดนี้อยู่ที่
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แพงกว่าจริงๆ

ผิดไปจุดเดียวเองนะคะ

จริงแล้ววางแบบเดิมเลยนะ

เสียดาย แอบเสียดาย เสียดายมาก
แต่วันนี้ค่ะคุณดอกแคร์รับไปไม่น้อยค่ะรับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
วัตถุดิบในการทำซูชิที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
วาซาบิราคาหกสิบห้าบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
ซอสโชยุราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนั่นเอง

ขนาดว่าไม่เซียนผิดไปจุดเดียวเอง

หรือว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตเราก็ไม่รู้ ช่วงสุดท้าย พูด

บ้าร้องไห้เจ๊ เฉพาะเฉพาะร้องไห้ในเทปมึงเลยอะ ไม่มีใครหิวเลย

ตำรวจค้นรถแล้วเจอของเหรอ

เมื่อวาน

จริงเหรอ ได้

ไปหาหมอ

เอาที่เอาที่ที่อยู่
โอ้ย พอแล้ว อยากได้
โอ้ยพอพอเลย

จะร้องจะเล่าเอาสักอย่างไม่ได้หรือไง

ฉันอยู่ได้ไม่ถึงเที่ยงอะ

หมอนวดหมอนวด
โอ้โห น่าเห็นใจพี่โรเบิร์ตเขานะครับเนี่ย
เป็นยังไงบ้างสำหรับความสนุกแบบจัดเต็มในวันนี้
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในแก๊งป่วนด้วนราคา
แต่ตอนนี้มีคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
วีว่าฟอเรสต้าฟาร์ม

ลานหินสีชมพู
ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราคนต่อไปเป็นนักแสดงมากฝีมือ

นี่สิครับพี่ลงมีวิชามีคาถาอาคม สามารถดูได้หมด

ทำไมพี่ไม่ทำที่ร้านพี่ให้ลูกค้าเยอะ

เสาร์อาทิตย์นี่เดินกันเป็นตลาดนัด

จุดน้อยมึงสวมเมืองไม่แตกตรงที่นี่